เรื่องเป็นความเชื่อเหมือนกันซึ่งคนเป็นเมียเองไม่คิดว่ามันจะเป็นความจริง
รู้สึกตากระตุกกระตุกมันเป็นลางอะไรก็ไม่ทราบ
ขวาร้ายซ้ายดีเหรอ อ่าแล้วตากระตุกไม่เชื่อ
ขับรถไปงานสั่งสรรขากลับมารถจักรยานยนต์ไปชนกับรถยนต์
เสียชีวิตเลยครับ เมียบอกว่าโอ้โหไม่คิดเลยว่าแค่ตากระตุกมันจะเป็นลางอะไรขนาดนั้น
แล้วก็จังหวะพอดีสามีมาเสียชีวิตจากการขับรถชน
เสียชีวิตคาที่เลยครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนของวันที่สามกุมภาพันธ์
บริเวณถนนท้ายหมู่บ้านนาหวานตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
มีรถจักรยานยนต์กับรถเก่งชนกันมีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งศพ
ตำรวจสพเมืองอุดรกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
นี่ รถเก่งคันนี้กคหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะฮะทะเบียนสมุทรสงคราม
มีรอยถูกชนที่บริเวณด้านขวาและกระจกหน้าก็แตก
ที่บริเวณหน้ารถไปพบศพคนขี่รถจักรยานยนต์คือนายเกษมโคตรสมบัติอายุสี่สิบปี
นอนเสียชีวิตคาที่สภาพศพนั้นกระโหลกแตกคอหัก
ครับ ทีนี้ภรรยาของผู้ตายมาถึงจุดเกิดเหตุนางสาวอมรวรรณยืนร้องไห้ร้องห่มได้
จะดูศพสามีตัวเองด้วยความเสียอกเสียใจเนี่ยครับ
ญาติต้องช่วยกันประคองเพราะว่ากลัวจะเป็นลมนะฮะ

ภรรยาเขาบอกว่าสามีเนี่ยทำงานเป็นช่างไฟ
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าสามีก็ขี่จักรยานยนต์ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ในหมู่บ้าน
ไปที่บ้านน้องชายจนกระทั่งช่วงหัวข้ามสามีโทรมา
เธอเธอกำลังจะกลับบ้านแล้วนะให้ให้เธอไปซื้อกับข้าวมากินเลยเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน
ระหว่างไปซื้อกับข้าวไปตลาดตากระตุกคุณผู้ชม
กระตุกสองข้างด้วยอันนี้ภรรยาเล่าตากระตุกตอนนั้นก็แบบมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มันคงไม่ใช่ลางบอกเหตุอะไรจนกระทั่งสักพักหนึ่งมีญาติโทรบอกว่า
เนี่ย สามีอะขับรถชนตายแล้ว อะ ไปฟังเสียง ภรรยานะฮะ อืม แกบอกว่าอยู่ไหนบอกว่าอยู่ตลาดซื้อกับข้าวอยู่แกเลยบอกว่าให้ซื้อกับข้าวมาซื้อข้าวซื้อข้าวสวยมานะแกบอกเงี้ยครั้งแรกแกบอกว่าให้ไปรับหนูบอกว่าเออเดี๋ยวจะไปรับแกว่าเออถ้างั้นไม่ต้องไปรับซื้อกับข้าวเลย แล้วเรามีรางสังหรณ์มี
ก็ไม่คิดว่าการคุยสั่งเสียงเรื่องการซื้อกับข้าวจะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย
ตากระตุกสองข้างแล้วเป็นลางบอกเหตุอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ไปถามคนขับรถเก่งก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ขับรถออกมาจากบ้าน
เพื่อไปบ้านญาติที่บ้านหนองแก่ตำบลหนองคำ

ผู้ตายเนี่ยขี่รถมาแล้วที่สำคัญคือเขาไม่ยอมเปิดไฟหน้ารถ
รถจักรยานยนต์ไม่เปิดไฟหน้ารถแล้วจู่ก็พุ่งข้ามเลนมาชนเขาอย่างจัง
ทำให้ตัวคนที่ขับมาชนคือรถจักรยานยนต์เนี่ยเสียชีวิตคาที่นะฮะ
ก็เลยตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายไปดื่มมาแล้วก็มึนเมานิดนึงแหละสังสรรค์กันมา
ขี่รถมาไม่ยอมเปิดไฟหน้ามองไม่เห็นทางข้ามเลนไปชนกับรถเก่งที่สวนทางมานะฮะ
เพราะมันมีรอยของล้อรถจักรยานยนต์ข้ามเลนมาจริง
หลักฐานคือลอยของล้อรถแล้วไปชนกับรถเก่งจริงจริงนะฮะ
อันนี้คือหลักฐานสำคัญแล้วก็จะมีการสอบส่วนพยานที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปแล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไปนะครับ